คุณผู้ชมคะสำหรับใบเฟิร์นพิมชนกนะคะช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย
แยกตัวออกไปจากครอบครัวไปอยู่คอนโด
เพราะว่าเป็นห่วงว่าครอบครัวจะได้รับอันตรายจะติดเชื้อโควิดจากเธอหรือเปล่า
เพราะตัวเธอเองเนี่ยออกไปทำงานนอกบ้านถูกไหม
พอย้ายไปอยู่คอนโดปุ๊บคุณผู้ชมสาวใบเฟิร์นเนี่ยออกอาการเหงาค่ะ
เพราะตัวเองก็เล่นแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกไม่เป็น
ช่วงสงกรานที่ผ่านมาใบเฟิร์นทนคิดถึงพ่อแม่ที่บ้านไม่ไหวคุณ
อยากกลับไปกินข้าวด้วยถึงขั้นที่ร้องไห้โทรหาผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
แล้วก็ได้สติไปตรวจโควิดสิบเก้าผลออกมาเป็นลบคือไม่ติดโควิดสิบเก้า
ก็เลยได้ไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างสบายใจค่ะ
เป็นแพนิกค่ะคือเฟิร์นเป็นคนไม่เจอความเสี่ยงไม่ออกไปไหน
ไม่เจอใครไม่ได้ทำงานหนูอยู่บ้านไม่ไปไหนเลย
แต่หนูอยากกลับไปกินคือหนูอยู่คอนโดแล้วหนูอยากกลับไปกินข้าวกับแม่กับพ่อ
แล้วหนูไม่กล้ากลับบ้านแล้วหนูก็ร้องไห้
แล้วหนูร้องไห้แล้วหนูก็รู้สึกว่าพูดออกมาด้วยเป็นห่วงอะ
จริงแล้วมันเป็นแค่ช่วงมันไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้นแต่ก็ร้องไห้
ตอนนี้ก็ทานข้าวกับที่บ้าน ปกติเลยค่ะ

ว่าอยากเห็นเลย ไม่เป็นไม่เป็น

เล่นไม่เป็นจริงอะเฟิร์นทำไม่ได้เห็นคนอื่นเขา
โยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ทำยังไงกันวะ
ส่วนเรื่องงานละครงานแสดงทุกอย่างใบเฟิร์นพักหมด
และน่าจะพักอีกยาวหลายเดือนค่ะ
แต่ล่าสุดอยู่บ้านดีใบเฟิร์นก็ได้รับโทรศัพท์ข่าวสุดปัง

ไม่คิดว่าจะไม่คิดว่าจะได้

จะเอาขออีกค่ะเราอย่าไปพูดอย่างนั้นเราอย่าไปปิดกั้น
มันจะเป็นแฟนคลับจีนกับสื่อจีนที่ได้ยินมานะคะ
ก็ถือว่าเป็นการขยายฐานแฟนคลับ
แฟนคลับบ้านเราเนี่ยแน่นอยู่แล้วเป็นที่รู้กันดี
แต่แฟนคลับชาวจีนตอนนี้เริ่มกรอบโกยแฟนคลับชาวจีนได้มากขึ้น
เห็นได้จากยอดอินสตาแกรมของใบเฟิร์นนะ ใช่